เจ้าหน้าที่ก็ได้เปิดให้ประชาชนเข้าชมพระราช
พระเมรุมาตรทิศเหนือฝั่งมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ
ขณะที่ประชาชนต่างปรับปลื้มที่ได้มีโอกาสเข้ามาชมพระ
แบบใกล้ชิดมากที่สุดครั้งหนึ่งในชีวิตติดตามได้จากรายงานค่ะ

ค่ะถือว่าเป็นโอกาสพิเศษสำคัญที่สุดนะคะ
สำหรับประชาชนที่ได้มีโอกาสเข้าไปชมพระเมรุมาตร
หลังจากเสร็จสิ้นพระราชพิธีเก็บพระบรมอัฐิค่ะ
ซึ่งหลายคนนะคะก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่า
ปราบปลื้มจนหาที่สุดไม่ได้ในชีวิตนี้แล้วค่ะ
ประชาชนต่างทยอยเข้าชมพระเมรุมาตรที่มณฑลพิธีท้องสนามหลวงทิศเหนือ
ฝั่งหน้ามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะหลังจากที่เสร็จสิ้นพระราชพิธีเก็บพระบรมอัฐิ
ได้ตรวจเข้มอนุญาตให้เฉพาะประชาชนที่แต่งกายสุภาพเรียบร้อย
ไม่อนุญาตให้ผู้ที่ใส่กางเกงยีนรองเท้าแตะเข้าไปในพื้นที่แต่อย่างใดค่ะ
ขณะที่ประชาชนที่ได้เข้ามาชมพระเมรุมาตรต่างปราบปลื้ม
เพราะไม่คาดคิดว่าจะมีการเปิดให้เข้ามาชมพระเมรุมาตรอย่างใกล้ชิดแบบนี้ค่ะ
โดยนางพรทิพย์และนายยุทธพงศ์ฮั่นวัฒนาวงศ์
สองสามีภรรยาชาวจังหวัดนครศรีธรรมราช
กล่าวด้วยความดีใจว่าเธอและสามีค่ะ
เดินทางมาเพื่อน้อมถวายบังคมลาในหลวงราชการที่เก้า
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม
แต่เพราะคนเยอะเลยทำให้พลาดโอกาส
และวันนี้ค่ะตอนแรกก็ตั้งใจจะเดินทางกลับ

เพราะอยากเดินดูบรรยากาศรอบมณฑลพิธีท้องสนามหลวง
ซึ่งเมื่อเดินมาถึงจุดนี้เห็นว่าเจ้าหน้าที่อนุญาตให้เข้ามาชมพระเมรุมาตร
ตนเองและสามีก็ดีใจมากค่ะ
และจะขอเก็บเอาภาพความทรงจำครั้งสำคัญนี้อยู่ในใจตลอดไปค่ะ

ก่อนจะกลับบ้านก็อยากจะให้ได้เข้าถึงตรงนี้ค่ะ
คิดว่าวันนี้คงจะมีโอกาส

แต่ก็ป้ามาทั้งหมด

ถึงยังไงต้องมารอจนให้ได้เข้า
แต่เมื่อกี้พอเดินเข้ามาถึงก็ได้เข้าเลยค่ะ

อยากจะมีส่วนร่วมในที่นี่ครับ ก็ภูมิใจดีเลย ที่ได้เข้ามาค่ะ ภูมิใจที่สุด เช่นเดียวกับนางสมทวินอุดรรุ่งเรืองค่ะ จิตอาสาพระราชทานที่ตัดสินใจเดินทางมาจากจังหวัดอุดรธานี
เสร็จสิ้นการปฏิบัติหน้าที่ที่จังหวัดอุดรธานีค่ะเพื่อมากราบถวายบังคมลาในหลวงรัชกาลที่เก้าเป็นครั้งสุดท้ายแต่ก็ไม่สา
และพบว่าเปิดเข้าชมพระเมลุมาตร
ก็รู้สึกเป็นบุญสูงสุดในชีวิตค่ะ

เพราะเคยดูแต่การถ่ายทอดพระราชพิธีในโทรทัศน์
คาดคิดว่าจะได้มาชมแบบใกล้ชิดเช่นนี้ค่ะ
พ่อของทุกคนทั้งโลกตั้งแต่คนพิการตั้งแต่เด็กฉลาดที่
ลูกสาวได้ไปเรียนเมืองนอกก็เพราะท่านนี่แหละค่ะ
หนังสือพิมพ์ก็ยังเก็บไปอยู่ค่ะ
เขาเสียชีวิตแล้วค่ะได้ทุนของหลวงก็เลยไม่ลืมค่ะ
ท่านเป็นคนแบบว่าไม่ใช่รักประชาชนคนเดียวค่ะ
ไอ้นั่นด้วยรักคนพิการรักคนจนรักตั้งแต่เด็ก
เด็กพิการหรืออะไรก็ช่างเขาท่านรักหมดเลยค่ะ รักท่าน ในโลกนี้ของฉันจะไม่มีอีกแล้ว ด้านหน้ามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่า
พระจันทร์ค่ะถนนหน้าพระรานและบริเวณโดยรอบมณฑลพิธีท้องสนามหลวงได้เปิดการจราจรเพื่อให้ประชาชนสัญจรตามปกติเป็นการชั่วคราวแล้ว
ค่ะทั้งบริเวณถนนหน้าพระลานถนนพระจันทร์ถนนราชินีค่ะ ค่ะซึ่งการเปิดให้ประชาชนได้เข้าไปชมพระเมรุมาตร
หลังจากเสร็จสิ้นพระราชพิธีเก็บพระบรมอัฐินะคะ
ก็เป็นการเปิดให้เข้าไปชมกรณีพิเศษค่ะ
ซึ่งประชาชนที่ยังไม่มีโอกาสได้เข้ามาชมพระเมรุมาตรนะคะ
ก็สามารถมาเข้าชมได้ตั้งแต่วันที่สองพฤศจิกายนค่ะ
ซึ่งเป็นวันที่ทางรัฐบาลได้เปิดโอกาสให้ประชาชนเข้าชมอย่างปกติค่ะ
ส่วนที่เห็นอยู่ด้านหลังของดิฉันนี้นะคะ
ก็คือประชาชนบางส่วนที่ไม่มีโอกาสได้เข้ามาชมพระเมลุมาตรนะคะ
ก็มาเกาะติดบรรยากาศอยู่พื้นที่รอบนอกมณฑลพิธีท้องสนามหลวงค่ะ

มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ค่ะ